ตำรวจภูทรที่จังหวัดสมุทรปราการ
ต้นเพลิงเกิดขึ้นที่ห้องพักสารวัตร
ส่วนสาเหตุคาดว่าเกิดจากไฟฟ้ารัดวงจรครับ
ที่เกิดเหตุอยู่ภายในแฟลต์ตำรวจภูทรจังหวัดสมุทรปราการ

ก็พบกลุ่มควันพวยพุ่งออกจากห้อง ยี่สิบเจ็ดทับ
อยู่บริเวณชั้นหนึ่งด้านริมขวาสุดของอาคาร
แล้วก็ไม่พบว่ามีคนอยู่ภายในนะครับ
เจ้าหน้าที่จึงได้ใช้ขวานดับเพลิงพังประตูเข้าไป
พร้อมกับลากสายยางเข้าฉีดน้ำสกัดเพลิง
ที่กำลังลุกไหม้เตียงนอนอยู่ครับ
ตกอกตกใจฮะสำหรับทั้งข้าราชการตำรวจ
แล้วก็ครอบครัวที่พักอาศัยอยู่ในแฟลต์แห่งนี้

เท่าที่จะสามารถหยิบฉวยออกมาได้
ในช่วงเวลาของความโกลหนครับ
เจ้าหน้าที่ใช้เวลาประมาณยี่สิบกว่านาที

เข้าตรวจสอบภายในห้องที่ได้รับความเสียหาย
แต่เคราะห์ดีที่ไฟไม่ทันได้ลุกลามไปที่ห้องอื่น
และก็ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บครับ
จากการสอบสวนทราบว่าห้องพักต้นเพลิง
เป็นห้องของพันธ์ตำรวจโทอนันต์วงทาศรี
สารวัตรกลุ่มงานสืบสวนภูทรจังหวัดสมุทรปราการ
ช่วงเกิดเหตุนั้นออกไปปฏิบัติหน้าที่นะครับ
กระทั่งมีตำรวจที่อาศัยอยู่ในแฟลตได้กลิ่นก่อนนะ
โอ้โหกลิ่นไหม้อะไรนะฮะแล้วก็ปรากฏว่าเดินไปเดินมา
สำรวจตรวจสอบภายในอาคารก็พบกลุ่มควันพวย
พุ่งออกมาจากห้องดังกล่าวจึงได้รีบประสาน

ส่วนสาเหตุก็คาดว่าน่าจะเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจรครับ